แล้วครับคู่แรกเนี่ยบางกอกอารีน่านะครับแข่งขันกันที่นั่น
หมอภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับพบกับธรรมศาสตร์สเตเลียนนะครับ
ธรรมศาสตร์เนี่ยขึ้นนำก่อนในนาทีที่สิบนะครับคุณผู้ชมครับ
จากการทำเข้าประตูตัวเองนะครับ เนี่ยครับ
จังหวะนี้ของธนากรปิยะปรีชายุทธนะครับ แต่ว่ามอภาคก็มาได้สามประตูคืนรวดเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับได้จากชุติพงศ์สุรดิตอนันต์นะครับ
ฉกบอลยิงในนาทีที่สิบเอ็ดแล้วก็เกียรติศักดิ์กันทศรนะครับ
ล้มตัวชาร์จจ่อนาทีที่สิบสามแล้วก็นาทีที่สิบเก้า
เจริญพงศ์ประสานสัตว์นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยตัดบอลมาแล้ว
ขึ้นมาบุกเองเลยแล้วก็จ่ายให้แล้วก็เป็นทางด้านอนุวัฒน์ ปานนพพานะครับ
ยิงเป็น สามหนึ่ง ในครึ่งแรกครับครึ่งหลังนะครับธรรมศาสตร์เนี่ย
เล่นพาวเวอร์เพลย์ในช่วงห้านาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็ทำได้ครับ
ได้สองประตูจากธนวัฒน์เกิดบางระจันนาทีที่ สามสิบหก และโตต้าครับ
มาตามตีเสมอจังหวะนี้เป็นสามต่อสามในช่วงสี่สิบห้านาทีสุดท้าย
ก็จบเกมแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ
ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ หก แข่งขันกันครบทั้ง เจ็ด คู่นะครับ
ก็มีแคทเอฟซีเจอกับสิงห์สมุทรสาครเอฟซีด้วย
แล้วก็ทางราชนาวีเจอกับแบงคอกบีทีเอส
ก็ชมสดได้นะครับทางเฟซบุ๊คไทยรัฐสปอร์ต
แล้วก็ยูทูปไทยรัฐแล้วก็ชมบันทึกภาพการแข่งขัน
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับ
คู่ที่เหลือนี่ก็มีช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีห้องเย็นท่าข้ามเจอกับเกษมบัณฑิต เอฟ ซี
นาฬิกาบางกอกซิตี้เจอกับ พี ที ที ชนบุรี เอฟ ซี
แล้วก็ สิบเก้านาฬิกานะครับสุราธานีเจอกับ บี เค ซี ปราจีนบุรีไฮเวย์ครับ